คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับคุณแตงโมนิดาเนี่ย
เขาก็มีความสงสัยกันหลายเรื่องหลายอย่าง

เรื่องผลการชนะสูตรอะไรต่างเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก็ฟังที่ทางทนายกับคุณแม่ได้ไปเจอกับเจ้าหน้าที่มาแล้ว
แต่มีเรื่องหนึ่งนะฮะที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอกว่าสงสัยก็คือเรื่องการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายของห้าคนบนเรือสปีดโบ๊ท ที่ไปกับคุณแตงโม
วันนี้ก็เลยไปยื่นเรื่องกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะฮะให้ตรวจสอบเรื่องนี้ครับ
สองคนนี้สามารถไม่ตรวจทางกฎหมายได้แสดงว่ากฎหมายการตรวจยาเสพติดมีปัญหามีช่องว่าง
เหมือนกับว่าห้าคนบนเรือเนี่ยทำไมผลออกมาไม่ครบสองคนยังไม่มีผลตรวจอะไรประมาณอย่างนั้น
นี่นะฮะก็เลยมายื่นหนังสือที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
เพราะว่าติดใจตรงนี้ติดใจเรื่องการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ด้วย
เป็นครึ่งเดือนแล้วตั้งแต่เกิดเหตุ ทำไมผลเนี่ยออกมาไม่ครบห้าคนบนเรือ
มีอยู่แค่สองคนนะที่ไม่มีผลตรวจ หรือว่าทั้งคู่เนี่ยสองคนนี้ไม่ได้ตรวจเลย
ซึ่งในพรบยาเสพติดให้อำนาจเจ้าหน้าที่ในการตรวจค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
แค่สงสัยก็ขอตรวจได้ ไม่ได้ถูกแจ้งข้อหาแต่ว่าเป็นพยานอยู่ในที่เกิดเหตุก็ตรวจได้
ทำไมสองคนนี้ไม่มีผลตรวจเจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิษฐ์อะไร
บอกว่าเดี๋ยวก็จะไปตรวจสอบตามสิ่งที่ร้องเรียนมาให้นะครับ

ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

หลังจากยื่นหนังสือเสร็จให้สัมภาษณ์
ไว้หลายเรื่องนะฮะโดยเฉพาะ

เหมือนกับที่เคยทำในคดี

ทนายรณรงค์บอกว่าเคยทำคดีของ
ซูลุยผิวเด็กชายวัยสองขวบ
ที่เสียชีวิตในไร่อ้อยที่สุพรรณเมื่อปีหกหนึ่ง

ในการผ่าพิสูจน์ครั้งแรก

ทำไมใช้แพทย์นิติเวศผ่าเพียงแค่คนเดียว

มีคดีสุริผิวเด็กพม่าที่สถานทูตพม่ามาตามเองคดีนั้นเนี่ยทางผู้การจังหวัดสุพรรณบุรีใช้หมอนิติเวชสามคนนะในการผ่าครั้งแรก สังเกตดีๆนะสามคนในการผ่าครั้งแรกเพื่อเก็บหลักฐานทุกอย่างจากจากตัวเด็กว่าเด็กเสียชีวิตจากอะไรแต่ในคดีนี้ซึ่งคนสนใจมากและไม่แพ้กันเลยเนี่ยกลับใช้หมอนิติเวชคนเดียวในการผ่าแล้วก็ยื้อเวลามา
ครึ่งเดือนกว่าจะส่งไปผ่าที่อื่นเพิ่มหรืออาจจะประมาณสัปดาห์กว่า

ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเอาหมอหลายคนเข้าไป
เพื่อให้มีความเป็นอิสระ

ทำไมต้องเลี้ยวกลับมาที่โรงพยาบาลตำรวจ
โอเคนิติเวชทุกที่ผ่าได้หมด

สายบังคับบัญชาเนี่ยเราจะเชื่อ
ในความเป็นอิสระของหมอที่ผ่าศพได้แค่ไหน
คือสังคมเขาก็คาใจว่า
บางครั้งเนี่ยพยานบนเรือเนี่ย

ซึ่งมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมก็ได้

ใช่ค่ะเพราะว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่ต้นแล้ว

ทำไมไม่อายัดเรือสปีดโบ๊ทเอาไว้ตรวจสอบ